คุณผู้ชมครับอย่าปล่อยคนแก่อยู่บ้านคนเดียว
นี่เป็นคำเตือนจากผู้หญิงคนหนึ่งที่โพสต์เรื่องราวนี้ในโลกโซเชียล
เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับยายของเธอ
ถูกผู้ชายนะฮะบุกเข้ามาข่มขืน
แต่อาเดินเข้าไปในขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังข่มขืนยายอยู่พอดี
และในมือมีโทรศัพท์มือถือก็เลยรีบถ่ายรูปของผู้ชายคนนี้ไว้

แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ผู้ก่อเหตุหนีไปได้ทันนะครับ
ก็เลยมีรูปภาพนี้เป็นหลักฐานเอาไปแจ้งกับตำรวจ
โพสต์ภาพคนร้ายกำลังพยายามใช้กำลังปลุกปล้ำ
เพื่อข่มขืนยายของเธอในบ้านพักในเขตเทศบาลตำบลสวนกล้วย
ที่อำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสเกต

ว่าขออนุญาตลงรูปที่อาจจะไม่สุภาพนะฮะ
มีผู้ชายกำลังคล่อมอยู่ที่ตัวของคุณยาย
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
คนที่นอนหงายอยู่นั้นเป็นยาย
และคุณอาของเธอเข้าไปเจอพอดี

ในมือกำลังถือโทรศัพท์อยู่

มันนี่หมายถึงผู้ก่อเหตุนะพอมันเจออาเลยวิ่งหนีไป
ตอนนี้อาไปแจ้งความแล้วแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้
ฝากเตือนไว้ถ้ายังปล่อยให้ลอยนวล
อาจจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นก็ได้

ถ้าไม่มีใครเห็นเกิดข่มขืนแล้วฆ่าขึ้นมา

และอีกอย่างอาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคุณ
อาที่ถ่ายรูปไว้แล้วเข้าไปช่วยก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ

คงซวยซ้ำสองดีที่มันตกใจแล้ววิ่งหนีไป
ฝากเตือนเพื่อนพยายามอย่าให้คนแก่อยู่บ้านเพียงลำพัง
และตัวคนร้ายยังจับไม่ได้ระวังกันด้วย

รูดซิปใส่กางเกงวิ่งหนีนะครับ
ทีมข่าวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปยังผู้โพสต์
ได้รับคำชี้แจงว่าหลังจากแจ้งความ
ตำรวจโรงพักกุศลาวแล้วยังจับตัวไม่ได้ครับ
แต่ทราบว่าเป็นคนงานก่อสร้างต่างด้าวชาวพม่า
คาดว่ายังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ที่สำคัญ
ตำรวจเพิ่งจะจับมาปรับในข้อหาอาณาจารย์ห้าร้อยบาท
เพราะว่าไปข่มขืนหมูของชาวบ้านมาแล้ว